ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมเด็กหกขวบน้องก่อย่าค่ะ
โอ้โหน้องเสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
แล้วสภาพน้องนะคือขมับยุบตาเนี่ยช้ำ
ชายโคงก็เขียวช้ำท้องบวมอีก
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีแผลเต็มตัวไปหมด
ยายน้องบอกว่าไงรู้ไหมน้องวิ่งไปชนกรงหมา
คุณตำรวจไม่เชื่อเด็กวิ่งไปชนกงหมา

ได้ยินเสียงน้องร้องแบบเจ็บปวดทุกวัน
โอ้โหแล้วเด็กก็ถูกขังในบ้านอยู่

แล้วเหตุการณ์ที่น้องเสียชีวิตเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกค่ะ
ตำรวจสพสามโคกแพทย์เวรอาสาสมัครร่วมกับตันยูไปตรวจสอบ
น้องก่อย่าวัยหกขวบเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่านะ
อยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ตอนที่ไปเจอศพน้องน้องอยู่บนที่นอนเลยค่ะ

ขมับขวายุบขอบตาซ้ายเขียว
ชายโครงเขียวช้ำหน้าท้องบวมอวัยวะเพศเขียวช้ำ
นิ้วมือซ้ายบวมช้ำมีเลือดมีหนอง

แล้วดูสิตามเนื้อตามตัวมีรอยเหมือนเป็นแผลแห้งตกสะเก็ด

เป็นแผลที่มันเกิดมานานแล้ว
ทีนี้ก็เลยต้องไปถามแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วหมอบอกนะว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงแล้ว
ก็ต้องเอาศพน้องก่อย่าให้กู้ภัย
ส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติผ่าพิสูจน์นะคะ

ยายคือยายละอวัยสี่สิบเจ็ดปียายก็เล่าให้ฟัง
ห้องนี้ยายมาเช่าอยู่เมื่อสามเดือนก่อน
อยู่ด้วยกันเนี่ยมีตามียายมีลูกสาวแล้วก็หลานสาว
ทีนี้ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คุณยายบอกว่าตอนนั้นหลานขอกินน้ำ
แล้วจู่ก็เสียชีวิตไปเลยโดยไม่รู้สาเหตุ
แล้วก็เลยถามไงว่ายายแล้วแผลตามตัวน้องอะ
ที่หัวที่ชายโครงที่ท้องที่นิ้วมือ

ยายบอกว่าโอ้หลานวิ่งไปชนกรงสุนัข

ประมาณสักเดือนสองเดือนยายก็ไม่มีตังค์อะ
ไม่รู้ว่าจะเอาตังค์ที่ไหนพาไปรักษา
อืมบาดแผลนี่เป็นมาเดือนสองเดือนแล้วเหรอ จ้ะเป็นมา
แล้วบาดแผลของน้องนี่เกิดจากอะไรฮะ
บาดแผลเขาเป็นมาเดือนสองเดือนแล้วจ้ะ
แต่ว่าซื้อยาซื้อยาใส่พอยาใส่แล้วมันแห้งแห้ง
พอให้ไปอาบน้ำก็จะลาดลาดแล้วก็เขาชอบแกะอะจ้ะ
บาดแผลนี่เป็นมาเดือนสองเดือนแล้วเหรอ?

เหล็กอะก็ปิดประตูให้หมาแล้วเหล็กไปตับเขาจ้ะ

อย่างที่คุณสืบสกุลบอกแต่ว่าได้ยินเสียงน้องร้อง
เหมือนกับน้องโดนทำร้ายโดนทุบตีได้ยินทุกวัน

เขาได้ยินแต่เขาไม่มีใครเข้าไปถาม

แม่หนูยอมแล้ว ไม่ไหวแล้วหนูหนูหนูไอ้นี่แล้วไม่ไหวแล้ว
นี่ไงพอฟังเพื่อนที่เขาอยู่ใกล้
เขาก็บอกนะว่าได้ยินเสียงเด็กร้องตลอดเลย
แล้วที่ยายบอกเมื่อกี้ว่าหลานวิ่งชนกรงหมา

วันนี้เนี่ยเอาตัวยายมาสอบปากคำเพิ่มที่สพสามโคกนะ
คราวนี้ยายเปิดปากพูดมาอีกแล้วค่ะ
บอกว่าเคยตีหลานแต่ไม่มีแผลนะ
ทีนี้ตำรวจให้ยายกลับบ้านไปก่อน
แล้วเดี๋ยวตำรวจต้องไปเรียกพยานแวดล้อมมา
อย่างชาวบ้านเมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์เราด้วยค่ะ

ตายายลูกสาวแล้วก็น้องก่อย่าที่เสียชีวิตนี่แหละ
เดี๋ยวต้องเอาทั้งหมดมาสอบปากคำเพิ่มเติม

ถึงสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
เอ็นดูเด็กเนอะคุณนะบาดแผลเต็มตัวเลยอะเนี่ยเหรอ
กรงสุนัขที่วิ่งชนไม่ใช่นะ